ชาวบ้านก็ต้องกลัวสิฮะ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว
ชาวบ้านในตำบลแก่งโสภาอำเภอวังทองจังหวัดพิศนุโลก
ก็เลยประสานเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาตรวจสอบให้เข้ามาจับออกจากพื้นที่หน่อยนะครับ
เพราะว่าเชื่อว่าน่าจะหลุดมาจากฟาร์มเพาะเลี้ยงเชิงพาณิชย์
เจ้าหน้าที่สำนักงานประมงจังหวัดพิศนุโลก
นำโดยนายสรสิทธิ์สังขพงศ์หัวหน้ากลุ่มบริหารจัดการด้านการประมง
ลงพื้นที่บ้านเขาน้อยหมู่สี่ตำบลแก่งโสภา

หลังได้รับแจ้งว่ามีชาวบ้านจับจอราเข้ที่มานอนอาบแดดในสวนกล้วยได้

แล้วก็นำมันมาขังไว้ในโอ่งน้ำข้างบ้าน

แล้วก็จับจราเข้ตัวนี้ออกไปนะครับ
เพราะจราเข้ตัวนี้มียางมัดไว้ที่ปากอยู่แล้ว

ว่าน่าจะเป็นจราเข้ที่เลี้ยงไว้ในฟาร์มใกล้หมู่บ้าน

แต่ก็กลัวว่าถ้าปล่อยให้อยู่แบบนี้
เดี๋ยวเขามากัดไก่กัดสัตว์เลี้ยงนะฮะ

เพราะว่าจราเข้ตัวนี้เป็นพันธุ์น้ำจืดเพศเมียอายุประมาณ๑ปีครับ

เรื่องต้นสังเกตว่ามีนิสัยดุร้ายด้วยนะ
ชอบส่งเสียงขู่แล้วก็ใช้หางฟาดไปฟาดมาตามธรรมชาติของเขาแหละครับ
ขณะที่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่บ้านเขาน้อย

ออกมาเพ่นพ่านตามแหล่งน้ำชุมชนบ่อยครั้ง
โดยก่อนหน้านี้ก็มีชาวบ้านจับจอราเข้ได้สามตัว

แล้วก็เด็กในหมู่บ้านต้องอยู่กันอย่างหวาดภาวะ
เพราะเกรงว่าจะได้รับอันตรายถึงแก่ชีวิต

ล่าสุดเจ้าหน้าที่ได้นำจราเข้ตัวนี้ไปอนุบาลไว้ที่สำนักงานประมงจังหวัดพิษณุโลก
แล้วก็ประสานไปยังทางฟาร์มนะครับ
ว่าใช่จราเข้ของเขาที่หลุดออกมาหรือเปล่า
แล้วก็แจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ที่สถานีตำรวจภูทรแก่งโสภา
เนื่องจากจราเข้เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองที่อยู่ภายใต้การควบคุมดูแลของกรมประมง
และหลังจากนี้จะติดประกาศเป็นเวลา เจ็ด วัน เพื่อหาเจ้าของจราเข้

ก็จะส่งจราเข้ไปไว้ที่ศูนย์เพาะเลี้ยงจราเข้น้ำจืด
สำนักงานประมงจังหวัดพิจิตรต่อไปนะครับ